มค
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกิดปรากฏการณ์ตื่นทอง
คนทั้งประเทศระหนกว่า ถ้ำลิเจียอาจมีขุมทองนับพันตัน
ธนบัตรจำนวนมหาศาลซุกซ่อนอยู่ ว่ากันว่าพลรีชิโมดาและพลรีกาชิ
นำทหารและเฉลยมาสร้างทางรถไฟสายมรณะ แต่เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงคราม
ก็จำเป็นต้องถอนกำลังกลับแต่ไม่สามารถขนสมบัติกลับไปได้หมด
จึงมีข่าวลือว่าได้นำสมบัติมหาศาลซุกซ่อนตามป่าเขา
ในพื้นที่อำเภอไซโยกอำเภอทองผาภูมิหรืออำเภอสังขละบุรี
และมีอีกหนึ่งตำนานที่เล่าสอดคล้องกันถ่ายทอดจากปากชายคนหนึ่ง
ชายชราคนนี้อ้างว่าทำธุรกิจส่งข้าวสารให้กับค่ายทหารของกองทัพญี่ปุ่น
ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
เขาอ้างว่าได้รู้เห็นข้อมูลการขนทองคำ
แต่ณเวลานั้นเขาไม่กล้าที่จะปริปากพูดความลับนี้ออกไป
เพราะเกรงว่าภัยจะมาถึงตัว กระทั่งเข้าสู่วัยชรา
เขาได้พูดความลับนี้กับผู้กว้างขวางรายหนึ่งอยากให้ผู้กว้างขวางไปพิสูจน์ความจริง
ประเทศชาติจะได้รับสมบัติมหาศาลเพื่อเอาทรัพย์สมบัติมาใช้หนี้ในช่วงวิกฤตประเทศ
และคนที่เชื่ออย่างบ้าคลั่งและยอมออกตัวคือ
ร้อยตำรวจโทชวรินทร์รัตนศักดิ์สิริ เจ้าของฉายาโกโบริน
โดยเขาเขียนเรื่องราวทั้งหมดไว้ในหนังสือคนบ้าของแผ่นดิน
ผมเชื่อมั่นหมื่นเปอร์เซ็นต์ต้องพบสมบัติเป็นทองคำแน่
เพราะไม่มีใครบ้าขุดดินลึกถึงหกเมตรแล้วเอาตู้รถไฟสามตู้ใส่ก้อนหินลงไปฝังไว้
ร้อยตำรวจโทชวรินทร์ให้สัมภาษณ์หลังพบรางรถไฟถูกฝังดินลึกหกเมตร
ใกล้โรงเรียนทองผาภูมิ นอกจากนี้ยังมีคนพบกำไลทองคำ
ขณะเดียวกันยังมีคนระดับนายพลให้ความสนใจกับเรื่องนี้โดยล็อกเป้าหมายไปที่
ถ้ำลิเจีย ตำบลปรังเผล อำเภอสังขละบุรี
ก่อนขุดได้ทำพิธีบวงสวงก่อนจากนั้นได้ลงพื้นที่สำรวจโดยมีทีมงานกว่าหนึ่งร้อยคน
ระหว่างนั้นก็มีแม่ชีคนหนึ่งอ้างว่าเป็นเมียนายทหารญี่ปุ่นเคยเห็นรถไฟสามตู้จอดอยู่บริเวณนี้
เมื่อขุดอยู่ครึ่งวันก็ไม่พบอะไร ต่อมาได้มีวิศวกรชาวเยอรมันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อสร้างเขื่อนออกมาให้ความเห็นว่า
จุดที่มีการตรวจสอบอาจเป็นสถานีรถไฟหรือหลุมหลบภัยทางอากาศของทหารญี่ปุ่นเท่านั้น
ถึงแม้จะเจอความว่างเปล่าแต่พ่อโกโบรินก็ยังมั่นใจแต่สุดท้ายก็ไม่เจออะไรและยอมถอยทัพไปในที่สุด
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ร้อยตำรวจโทชวรินทร์กลับมาอีกครั้ง
คราวนี้ขอส่วนแบ่งหนึ่งในสามหากขุดพบอภิมหาสมบัติ
ครั้งนี้ถึงกับใช้ระเบิดเปิดปากถ้ำซึ่งคนที่ลงมือคือ
ทีมนายปลอดประสบสุรสวดีในฐานะอธิบดีกรมป่าไม้ในขณะนั้น
แต่เมื่อส่งคนลงสำรวจสุดท้ายก็ไม่เจออะไรอีกครั้ง
เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในช่วงรัฐบาลทักษิณชินวัตร
โดยมีการขุดถ้ำลงไปสามชั้น
และก็เป็นอีกครั้งที่มีข่าวลือว่าเห็นหีบสมบัติ
และคำอ้างว่าเจอธนบัตรหนึ่งร้อยดอลลาร์ รวมมูลค่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์
แต่นายกทักษิณก็แบ่งรับแบ่งสู้เพราะเห็นแค่ภาพถ่ายเท่านั้น
แต่ในที่สุดก็กลายเป็นเรื่องโอละพ่อ
เพราะธนบัตรที่ว่ากลายเป็นแบงค์ปลอม

ในที่สุดทุกอย่างก็จบลง

สั่งให้ใช้ดาวเทียมตรวจสอบถ้ำลิเจีย
พบว่าไม่มีอะไร
โกโบรินกลายเป็นฉายาติดตัวร้อยตำรวจโทชวรินจนวันตาย
เรื่องอภิมหาสมบัติกองทัพญี่ปุ่นกลายเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้
แล้วคุณล่ะ คิดว่ามันเคยมีอยู่จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่เรื่องลวงโลกเท่านั้น